ลูกทุ่งเพลงมันสนั่นเวที หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม ติดหนึบนะติดหนึบนะติดหนึบนะนะนะนะนะรักกันต้องมันมาหามาจำกันนานก็ไว้

ทำได้ไงวะ
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาว่า
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในยกที่แล้วน้องคุณได้สิทธิ์ยกกำลังซ่าจากพี่ไอซ์ไปครองได้เป็นคนแรก
ทำให้คะแนนของทีมแสบซ่ามหาสมุทรตีตื้นขึ้นมาได้อีกสี่คะแนน
เป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดในยกนี้เด็กๆทั้งสองทีมจะงัดกลยุทธ์ไหนมาสู้กัน
ต้องมาติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กต้าเสียงดีมีความสามารถนะครับจะมาประชันลวดลายกันบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท ซ่า
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเช่นกันนะครับถึง
การประกวดประชันกันเนี่ยนะครับก็ต้องมีคณะกรรมการตัดสินครับรออยู่แล้วครับ
กรรมการสวยและหล่อนั่งรอคุณผู้ชมอยู่ครับ พี่หลิวพี่ตั๊กและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

กรรมการไม่สะเทือน ไม่ใช่เบญจา
คะ เอาใจช่วยหนูด้วยนะคะ เออ

เลือกเพลงหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
นะครับของพี่แมงปอชนทิชานะครับผม

หนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้ม

ซ่าเป็นสี่ไปเลยค่ะ โอ้ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับไปลุยไปเลย โอ้ย สาวของเรานี่เอง สองสาวได้มาเจอกันนะฮะน้องปา
แล้วก็น้องเบนจาพี่แซคครับ แล้วในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ครับผม ในยกนี้นะครับเป็นศึกลูกทุ่งเพลงมันสนั่นเวที เป็นลูกทุ่งแล้วก็เป็น
มันด้วย โอ้โห มันก็สนั่นเวที ใช่ครับผม สะเทือนสนั่นสะทกสถานกระคึกกระ
ขึ้นเวทีแน่นอนครับผม โอ้ย อันแรกอะดีลูกแต่กระคึกกระคึกเวทีคืออะไรลูก อ๋อครับผม ลูกครับเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวสองสาวต้องเจอกัน ครับ มันคึกคักไงครับ อ่าครับผม
ขอบคุณพี่แซคพี่เลี้ยงมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รอบที่
ยกที่สองเริ่ม
รอบนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างสองสาวสองสไตล์นะครับ
ก็คือสไตล์สาวหวานและสไตล์สาวห้าวนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราดูสไตล์ของน้องเราอาจจะชินหูชินตากันแล้ว
เรามาเปลี่ยนสไตล์ของเด็กทั้งสองกันดีกว่า
สลับคั่วสลับกันน้องป่านอาจจะเป็นสายห้าวนะครับ
เบนจาอาจจะกลับมาเป็นสายหวาน
หนูเป็นสาวหวานเมียนะ
ให้หนูเป็นสาวหวานเนี่ยนะ
แล้วเกาหัวให้หนูเป็นสาวหวานเนี่ยนะ
มันไม่ยากลูกแต่ถ้ามันยากจริง
เราต้องมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาสอนนะครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญปรมาจารย์เจ้าแม่สายหวานและเจ้าแม่สายห้า
ขึ้นสู่เวทีครับคุณตั๊กและคุณหลิวเชิญครับ

เชิญสิครับคุณไอซ์ เหงา เดี๋ยวเดี๋ยว เหงาแหละรู้ เหงาเหงาเหงา จะได้เออดู
ตรงนี้นะ ถ้าถอยนะ โดนนะ จ้ะ
จะสอนให้เขามาแบบว่าเข้มแข็งและเป็นสาวห้าว
คุณไม่เห็นเหรอลูกทุ่งอะใช่ไหม

เพราะเรายังเห็นเบนจาไปในมาดสาวเปรี้ยวตลอด
แล้วเรายังไม่เคยเห็นในมาตรสาวหวานเลยอะ
ไอ้ทางนู้นน่ะน่าหนักใจกว่า อ่าอย่าปรามาสไ ปน้องเบนจาเป็นไงคะ ไม่หร อกอืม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
ได้จริงๆอะจริงๆ หน้าเขาหวานด้วย นะ หน้าเขาหวาน ได้น้องเบนจาใช่ เราใช่ทำได้
สาวหวานนะคะ น้องเบนจา เราจะต้องแบบ พูดจาให้แบบนุ่มนวลนะ
สวัสดี สวัสดีก็แบบ สวัสดีค่ะ
ด้วยครับ

ดี ได้หวานหวาน

เยอะ ไปเยอะไปเยอะ ไปเยอะ สวัสดีฮะ ใส่หัวด้วยเขา ใส่หัวด้วยเนี่ยสวัสดีค่ะ เสียงเสียงเสียงให้มันห้าวกว่านี้สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ ได้
ได้ได้ ได้ได้ เฮ้ย เพลงเขาดีอย่าแพ้เขานะ นี่เขาปรับเปลี่ยนเออ ได้เถียง ได้ เอ อ
ได้นี่เอาเดินไปพร้อมๆกันนะสวัสดีพร้อมๆกันเอา เดินหวาน
ลาเราเดินต้อง เดิน หวานๆ หนึ่ง สองสาม ไป ทำมื

สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยสวัสดี สวัสดีค่ะ ช้าเนอะเฮ้ยลองสลับคู่กันนะ อันนี้เป็นตัวตนเราเราเป็นตัวตนเราแม่ลูกเรา สลับ
อะสมมติอะสมมติอะสมมติสมตัวตนจริงๆแล้วอะหวัดดีพร้อมกัน

วัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี

เล่นไหมเบาหวานขึ้นหวานแต่เบาหวานขึ้นเลย

ประเดประเด ประเด ประเด ประเด ประเด แต่มันไม่เผลอนี่มันลูกแม่

ยกที่สองนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับลูก

เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องป่านประจำที่ครับลูก

ติดหนึบของใบเตยอาสยาม
เอาล่ะมาฟังบทเพลงเพราะนะครับ
ติดหนึบครับจากน้องเบนจา
เออ
เข้าซอยไปลึกนะต้องมาส่งมารับนะ
นั่งวินไม่เป็นค่ะแม่เป็นห่วงไม่ค่อยไว้ใจ
เนี่ยคุยจนหิวละหาอะไรจานก่อนไหมคะ
ดังไปก็เพิ่งเข้ามาเห็นเพื่อนบอกรักจะตาย
จะจีบไม่มีปัญหาถ้าเธอเอาใจใส่แบบ
มาไม่หายมันไม่เสร็จค่ะ
อย่ามัวทำตัวยึกยักต้องกว่าขี้ยาดช้า
อาจจะมีใครมาโชว์ไป

ติดหนึบนะติดหนึบนะติดหนึบนะนะนะนะนะ
รักกันต้องมันมาหามาจำกันแน่นก็ไว้
อยากอยู่ยาวยาวก็คงต้องแปะเก้าใจ
รับรองไม่ไปในไกลยังไงก็ติดติดหนึบ
กระโปรงตัวนี้นะสีมันก็เทนนะ

มีความสุขที่ทราบซึ้งใจ

Hi แล้ว love มันก็เลิกง่ายๆแต่ให้ดีตั้งให้นะไม่โยด
เจอยิ่งให้แปลว่าเธอยิ่งใช่แต่เจอยังไงก็ไม่หลุด
ติดหนึบนะติดหนึบนะติดหนึบนะนะนะนะนะ

มาจำกันนานก็ไว้
อยากอยู่ยาวยาวก็คงต้องแปะกาวใจ
รับรองไม่ไปไหนไกลยังไงก็ติด
ติดหนึบติดหนึบนะติดหนึบนะติดหนึบ
นะนะนะนะนะรักกันต้องมันมาหามาจำกันแดนสวย
อยากอยู่ยาวยาวก็คงต้องแต่ก้าวใจ
รับรองไม่ไปไหนไกลยังไงก็ติดติดหนึบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่ง มาก เลย เต้นเป็น ผู้ใหญ่
หนึบจากน้องเบนจานะครับ

คือน้องเป็นคนที่เวลาแสดงแล้วมีเสน่ห์มาก
เสน่ห์ของตัวหนูก็คือการเต้นนะคะ

มันเย้ายวนมันชวนให้มองจริง ๆ เลยนะ
แล้วยิ่งท่าอะไรนะที่เขาแบบอย่างเงี้ย อ่า โอ้ย นั่นนั่นนั่น ขออีกทีได้ไหมขออีกที อ่าติดดึกนะนั่นนั่น เนี่ยพี่ชอบ มาก นะคะ ลง จังหวะ ลงจังหวะด้วยนะโอ้โห

ก็ชื่นชอบมากๆ เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ

หลิวคะพี่ตั๊กเป็นไงจ๊ะ เพลงนี้บอกเลยว่า

เข้าใจเลือกมาต้องขอบอกว่าเลือกเพลงได้ดีด้วย
ลูกเอ้ยนี่ฝึกเต้นไว้อย่าหยุดเลยนะลูก
เพราะว่าการเต้นมันเป็นเสน่ห์ของเบนจาเลย
ป้าตั๊กเนี่ยไมเคิลแจ็คสันมาโดน่าเนี่ย

ฮะ อยากดู

มาดอนน่า เออ
เฮ้ยจดไว้เมื่อกี่วิอะ
กี่ทีนะอะหนึ่งสองสาม

เอางี้ดีกว่าแม่เป็นเพลงช้าแม่เลยไม่ค่อยได้เต้น

เอออะเบญจาสอน

เออหลิวพอได้

ไม่ต้องไป ไป

มือค่ะ ตามเร็วๆ ไอ้พี่ไม่ยอม
เต้นคนเดียวหรอก ไปกับพี่
มึงกับพี่ตรงนี้แหละ ไปเลย มา

ไง
เดี๋ยวไม่เป็นกรรมการตัดสิน

เออ

คุณชอบเนาะเก่งมากเลยนะครับ
ท่านี้ท่ายากโอ้โหเบนจาเก่งมากอะ

เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากเลย

คือคืออะไรแบบนี้มันเป็นพรสวรรค์จริง ๆ น้องเบนจา
คือเวลาพรสวรรค์มันมาคู่กับพรแสวงคือการฝึกฝนเนี่ย

ซึ่งน้องเบนจาเป็นตัวอย่างของพรสวรรค์มาเจอกับพรแสวง
มันทำให้มันออกมาเป็นธรรมชาติมาก
เลือกแนวเพลงที่ถนัดและดูเหมือนว่าจะทำได้ดี

แต่คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเทใจไปให้เบนจา
เพราะว่าพี่ป่านก็เตรียมเพลงสนุกๆมาสู้เหมือนกันครับ

เหรอลูก อุ้มปลิวเลยนะลูก

ชำรุดเราไม่มีซ่อมแล้วนะลูกนะ
จะร้องเพลงนี้จริงแล้วเพลงนี้หนูอยากโดนอุ้ม
เป็นเพลงของพี่แมงปอชนทิชา

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงจากน้องป่าน
ในบทเพลงหนูอยากโดนอุ้ม
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้

โอ้
ตอนเด็กใครเห็นเป็นอุ้ม
จะมั่มแก้มอุ้มและหน้าหยิกหน้าตี
ไปไหนโดนอุ้มทุกที่
โตขึ้นหนูนี้เลยติดเป็นนิสัย
นอนไม่หลับนั่งไม่สบายเป็นสาวไม่เคยยังมีคนเอาใจ
อยากโดนอุ้มเหมือนตอนเด็กทำไงพ่อแม่ว่าให้ไม่ใช่เด็กแล้ว
วเรา หนูอยากโดนอุ้ม
หนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้
ฟังข่าวอุ้มผู้ใหญ่บ้านแต่นายกำนันนะ
อบต พ่อค้าเจ้าแม่เจ้าพ่อ สจสขยังมีคนอุ้มเขา
ส่องกระจกสวยไม่อายใคร น่ารักจะตายไม่มาอุ้มเรา
แปลกจริงเออหรือเขาชอบของเก่า คนอุ้มงี่เง่าถ้าไม่เมาก็ป้า

อุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยาก
ประกาศต้องการคนอุ้มยิ่งหล่อยิ่งหนุ่มยิ่งรวยยิ่งดี
มาเลยมาอุ้มเลยพี่ หนูรออยู่นี่ตัวสั่นแล้วพี่จ้า
ไม่จำกัดผิวพรรณส่วนสูงแต่อ้วนลงพุ
นะพี่ไม่ต้องมา
ใครอยากอุ้มรีบมาทำสัญญา ได้อุ้มแล้วอย่าอุ้มทิ้งอุ้มคว้า
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้
ประกาศต้องการคนอุ้ม
ยิ่งหล่อยิ่งหนุ่มยิ่งรวยยิ่งดี
มาเลยมาอุ้มเลยพี่
หนูรออยู่นี่ตัวสั่นแล้วพี่จ้า
ไม่จำกัดผิวพรรณส่วนสูงแต่อ้วนลงพุงนะ

ใครอยากอุ้มรีบมาทำสัญญา
ได้อุ้มแล้วอย่าอุ้มทิ้งอุ้มคว้า
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม

น้องปานอยากโดนอุ้มนะครับ
หนูอยากโดนอุ้มจากน้องป่านนะครับ

เที่ยวหวานมันเค็มเผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
หนูเป็นได้หมดทุกอย่างเลยเวลาที่หนูอยู่บนเวที
เหมือนกดปุ่มสตาร์ทปุ๊บแล้วมันมันสมบูรณ์แบบมาแล้ว
พี่ไอซ์พี่ไอซ์ไม่มีอะไรติเลยนะครับกับกับการแสดงเมื่อตะกี้
เพราะว่าน้องร้องดีน้องเต้นดีน้องกำลังดีมากเลยคุณแม่
แต่วันนี้พี่ไอ้นั่งอยู่ตรงนี้ในฐานะศิลปินแล้วก็มองน้องป่าน
ที่อยากเห็นน้องป่านเป็นศิลปินคนหนึ่งในอนาคต
พี่ไอซ์ขอเติมรสชาติหนึ่งเข้าไปในในรสชาติที่มันสมบูรณ์แบบของน้องป่านที่มี
พี่ไอซ์อยากให้น้องป่านหาเอกลักษณ์บางอย่างของตัวเอง
ให้เจอซึ่งพี่ไอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
เติมมันลงไปในทุกการร้อง อาจจะเป็นสำเนียงการเอื้อน
อาจจะเป็นวิธีการขบเบ็ดคำหรือว่าออกเสียงอะไรบางอย่าง
ที่เติมลงไปในสิ่งที่มันเป็นสูตรสำเร็จ
เพื่อให้รสชาติที่มันกลมกล่อมอยู่แล้ว
มันมีเอกลักษณ์แล้วเด่นยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีแต่เสริมให้วันนี้เพราะเขามาสมบูรณ์แล้ว

พี่หลิวจ้ะ บทเพลงหนูอยากโดนอุ้ม
พี่หลิวก็ชื่นชมน้องป่านตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
น้องป่านคือเป็นนักร้องที่ครบเครื่อง
ร้องได้ทั้งเพลงช้า แล้วก็เพลงเร็ว
คือเป็นอะไรที่หายากมาก
รักษาตรงนี้ไว้แล้วก็ฝึกฝน
เหมือนที่พี่ไอบอกฝึกฝนบ่อยๆ เรื่อยๆ
แล้วก็หาเอกลักษณ์ความเป็นตัวเอง

น้องป่านต้องเป็นศิลปินที่โด่งดังคนหนึ่งได้แน่นอนค่ะ

มาถึงพี่ตั๊กครับ ถ้า
ถ้าเป็นในสายตาจากจากที่พี่ตั๊กดูนะ
จากที่เราเคยเห็นเพลงเร็วเข้ามาบ้างเนาะ

แต่ในส่วนของเพลงเร็วป้าตั๊กอยากเห็นในความที่มัน

ก็คือว่าสองเพลงที่ผ่านมารวมทั้งเพลงนี้นะ

ป้าตั๊กรู้สึกอย่างนั้นลูกจะเดินไปตรงนี้
ท่อนนี้ลูกจะเดินแบบนี้ท่อนนี้ลูกจะเดินมางี้

มีบ้างแต่ไม่ต้องทั้งเพลง

แต่การร้องการอะไรหรือเต้นอะไรเนี่ย
ไม่ห่วงเจ๋งอยู่แล้วเจ๋งมากด้วย

คู่นี้สูสี

กรรมการต้องหนักใจแน่ๆเลย

ปัญหานี้แก้ง่ายนิดเดียว
แค่เทคะแนนมาให้เบนจาครับ

น้องป่านร้องเพลงเร็วได้สนุก

แบบนี้กรรมการจะเทคะแนนให้ใคร
ระหว่างน้องป่านและน้องเบนจา
ช่วงหน้ารู้กันครับ
รอบที่๓ยกที่๒
ทีมที่ชนะคือทีม
ปัญหาถ้าเธอเอาใจใส่ แบบมามาให้หายมันไม่สุดค่ะ
กาศต้องการคนอุ้มยิ่งหล่อยิ่งหนุ่มยิ่งรวยยิ่งดี พี่แซคครับ เด็กน้อยสาวน้อยของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่? ครับผม

ผมบอกได้เลยว่าไม่มีความสำเร็จใด
ที่ไม่ใช้ความพยายามและใช้เวลา
อยากให้น้องนะครับใช้เวลาให้กับตัวเอง

ใช้ความพยายามก็พยายามต่อไปสู้ครับ
ครับผมขอบคุณพี่แซคที่เลี้ยงมากเลยนะฮะ
เอาละครับถึงนาทีที่สำคัญที่คณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะต้องลงมติและลงคะแนนแล้วครับว่าในยกนี้นะครับ

แล้วจะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่นะครับ
คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ทำงานหนักกันแน่ๆคณะกรรมการ
ด้วยความสามารถของเด็กน้อยนะครับ
และความเก่งที่มีติดตัวมานะครับ
ดีทั้งคู่แต่ต้องเลือกได้เพียงทีมเดียวเท่านั้น
รอบที่สามยกที่สอง
ทีมที่ชนะคือทีม

สามซ่าและปังเป็นฝ่ายชนะครับ
ล่าฝันนะครับเป็นฝ่ายชนะในยกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นเป็นสิบสามคะแนน
แสบซ่ามหาสมุทรยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่เจ็ดคะแนน
เดี๋ยวขอทราบความรู้สึกหนูหน่อยลูกน้องป่านคะเป็นยังไงบ้าง
ก็หนูรู้สึกดีใจค่ะ แล้วหนูก็จะเอา คอมเมนต์ของท่านคณะกรรมการทุกคนไปพัฒนาตัวเองค่ะ
สาวน้อยล่ะลูกเบนจาสาวเก่งของลุงเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เหลือปันอยู่
นี่ไม่ได้กดดันเพื่อนนะเหลือปันเว้ยเหลือปันอยู่
แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ในยกนี้นะคะคณะกรรมการยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ยก
กำลังซ่าพี่ไอซ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องใช้แล้วนะครับหมดแล้ว
เหลือของพี่ตั๊กและของพี่หลิวอีกสองท่านแต่ยังอยู่อีกหลายยกพอสมควรนะครับ ครับ อ๋อเหรอ
ผมเพราะฉะนั้นก็ยังมีสิทธิ์นะฮะที่จะใช้ในยกไหนก็ได้เห็นแต่ความสมควร
ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกหน้าครับ
น้องป่านจากทีมสามซ่าล่าฝัน
ยังคงกวาดคะแนนมาให้ทีมได้อีกครั้ง
ในยกหน้าทีมแสบซ่ามหาสมุทร
ต้องรีบหากลยุทธ์มารับมือเกมลูกนี้ให้ได้
น้องเบนจาครับรู้สึกยังไงบ้างครับ

ที่ให้คำแนะนำดีๆกับหนูนะคะ
ให้ได้ไปปรับใช้ในรายการนะคะ
แล้วก็หนูคิดว่าหนูพอใจในผลงานของหนูในวันนี้แล้วค่ะ

ค่ะ ตอนนี้หนูก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คะแนนของทีมหนูนะคะ
ก็ได้ทิ้งห่างไปไกลอีกนิดนึงแล้วค่ะ

เพราะว่าทีมแสบซ่ามหาสมุทรเนี่ย

อันนี้มันก็เป็นศาสตร์เดียวเหมือนกับเพลงแหล่นะ
กิ้งก่ากิ้งกืออะไรอย่างเงี้ยนะได้ไหม เออคงคงกังคงกังนะคงกังเฮงงเฮงคงงเงยกรู ทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คน

มันทำไมมันทำไมมันทำไมมันทำไม
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขิน